ดูข่าวเป็นข่าวระทึกสำหรับผมข่าวนี้
มีคุณพี่คนหนึ่งนะเขาเป็นพนักงานแบงค์ครับ
คืออาการเนี่ยเหมือนคนเมามาเมามาปั๊บมาจอดรถตรงหน้าทางด่วน
แล้วไม่ได้ขับรถผ่านไปนะวิ่งเข้าไปในสำนักงานทางด่วนนะคุณผู้ชมฮะ
วิ่งขึ้นไปวิ่งไปเคาะประตูเขาหมดเลยนะมี คนจะฆ่าผมมีคนจะ ฆ่าผม ค่ะ โอ้ ครับ
แล้วก็ไปนอนหลับอยู่ตรงนี้ฮะ มันเสียวจริงๆครับ ค่ะ
เสียวอย่างผมว่าไหมล่ะ นั่นฮะแล้วดูดูดูหลังคาระเบียงนะครับ ใช่ค่ะ
มันลาดเอียงเต็มที่เลยพร้อมจะเทลุงลงไปเลยอะนะฮะนี่แหละครับเบาะลมต้องมา
เจ้าหน้าที่บอกเป็นภาพของผู้ชายคนนี้ฮะไปนอนหลับอยู่ริมหลังคาระเบียงชั้น
ของอาคารสำนักงานทางพิเศษกาญจนาพิเศษ
บางพลีสุขสวัสดิ์ด่านปากน้ำสองนะครับ

เขานอนห้อยขาลงไปแล้วข้างหนึ่งนะ
หวัดเสียวหวัดเสียวจะตกลงไปข้างล่าง
เจ้าหน้าที่รีบปูเบาะลมรองรับไว้ที่ด้านล่างแล้วล่ะครับ
แล้วก็ตะโกนเรียกบอกให้ชายคนดังกล่าวนะ
บอกที่บอกพยุงตัวหน่อยได้ไหมลุกนั่งหน่อยได้ไหม
แต่คือผู้ชายคนนั้นก็นอนต่อแบบไม่ค่อยได้สตินะครับ

ก็ทุบบล็อกแก้วในผนังห้องน้ำนะฮะ
แล้วก็โยงเชือกนี่นี่ทุบบล็อกแก้วตรงนี้
คล้องเอาไว้นะฮะ
คือหวังว่าเดี๋ยวจะหย่อนตัวลุงลงมาอย่างช้า

คราวนี้พี่เขารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วสิ
รู้สึกตัวไอ้ตอนไปนอนไม่กลัวหรือยังไง

โอ้เริ่มกลัวแล้วไง กลัว

กลัวบอกว่าที่จะมีคนตามมาฆ่าด้วย

ไหน

เข้าไปในระเบียงได้ไหว้เลย
ก้มลงกราบเลยนะฮะ

ผู้ชายคนนี้ขับรถมาจากทางพระประแดงครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมาจอดรถอยู่ก่อนถึงด่านเก็บเงิน
แล้วก็วิ่งข้ามบารีเออร์มานะครับ
แล้วก็หายตัวไป ไปเจอว่าไปหลับอยู่ตรงเมื่อกี้ครับ
ระเบียงชั้นสามนั่นน่ะหลังคาระเบียงชั้นสาม

กระทั่งเนี่ย ที่ให้ดูไปตั้งแต่ต้นนะครับเจ้าหน้าที่เก่งจริงๆฮะโอ้โหผ่านการฝึกมา
ก็ทำให้ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยก้มลงกราบเลยเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นภาพไปแล้ว
สาเหตุเนี่ยนะตอนนั้นก็ยังพูดจาจับใจความกันไม่ได้เนี่ยขอบคุณเลยนะ
คือรู้แต่ว่าตอนนั้นน่ะนะผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเจ็ดครับท่านเป็นพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่ง
ตำรวจคาดว่าน่าจะเมาอะเมาแล้วก็คิดไปหลอนไปว่ามีคนตามมาฆ่า
ส่วนเรื่องที่อ้างว่าถูกไล่ยิงนะก็ไปดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ตรวจสอบแล้ว ไม่มี ไม่มีใครตามแกมา อ่า อืม ไม่มี อะไร มาคนเดียว
แต่ว่าธนาคารต้นสังกัดเข้ามาชี้แจงแบบนี้ก็เลยพอจะเข้าใจได้บ้าง ค่ะ
คือบอกว่าพนักงานท่านนี้นะเขาป่วยเป็นโรคไต แล้วต้องฟอกไต
ทำให้มีอาการเครียด เครียดแล้วเกิดอาการหลอนขึ้นในบางครั้ง
อันนี้ผมก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะว่ามันเป็นมันเป็นผลกระทบจากการฟอกไตด้วย
เอาล่ะโล่งอกกันไปนะครับก็ฝากดูแลคุณลุงด้วยนะครับญาติๆนะฮะ ค่ะอืม